ฝนตกน้ำท่วมหลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับที่สตูลนั้นเกิดเหตุก็คือว่าต้นไม้ขนาดใหญ่นั้นหักโค่นลงมาล้มทับบ้านเรือนประชาชนในขณะที่จังหวัดพังงาน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวนมากครับ
มวลน้ำที่ไหลจากอำเภอกระโปงลงสู่แม่น้ำตะกั่วป่าก่อนระบายลงสู่ทะเลเอ่อล้นเข้าท่วมในพื้นที่ราบลุ่มหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองตำบลบางไทรหมู่ที่สามหมู่ที่สี่และหมู่ที่ห้าตำบลโคกเคียน
ประชาชนกว่า ห้าสิบ ครัวเรือนเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังบ้านเรือน สวนปั๊มน้ำมัน สวนผลไม้กว่าร้อยไร่ ระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร บางจุดนั้นสูงถึง หนึ่ง เมตรนะครับ
การสัญจรเข้าหมู่บ้านเป็นไปด้วยความยากลำบาก ชาวบ้านต้องใช้เรือท้องแบนสัญจรแทน เนื่องจากถนนถูกตัดขาด รถไม่สามารถแล่นผ่านได้
การช่วยเหลือเบื้องต้นทางอำเภอตะกั่วป่าให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบความเสียหาย พร้อมช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อน
ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนสะสมเกินร้อยมิลลิเมตร
หลังจากวัดปริมาณที่บริเวณบ้านโรงกลวง ตำบลนบปริง ฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วัดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร
บ้านเหมาะ ตำบลเหมาะ อำเภอกระปง ฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สองร้อยสามจุดห้า มิลลิเมตรครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับเกิดหินและดินถล่มทับช่องการจราจรบนถนนทางหลวง สี่ศูนย์สาม ตรังกันตัง บ้านโต๊ะเมืองอำเภอกันตัง
มีน้ำหนักตั้งแต่ ห้าถึงสองร้อย กิโลกรัมและมีแนวโน้มจะถล่มลงมาอีก
เนื่องจากในพื้นที่ยังมีฝนตกต่อเนื่อง
ล่าสุดเจ้าหน้าที่แขวงการทางตรังนำแผงกั้นกันดินถล่มพร้อมนำหินภูเขาออกจากถนนเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรครับ
และพายุฝนพัดต้นมะขามขนาดใหญ่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลคลองขุดอำเภอเมืองหักโค้น
ล้มลงมาทับบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายสองหลังนะครับแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนพื้นที่หมู่ที่สี่น้ำจากคลองเอ่อล้นเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนหลายหลัง
สำหรับบริเวณคลองสายสำคัญเช่นคลองดูสนอำเภอควนโดนคลองบำบังอำเภอเมือง
พบว่าปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
นอกจากนี้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่อำเภอควนกาหลง
และอำเภอควนโดนที่ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ